เขาบอกก่อนหน้านี้นะฮะนางเอกสาวมินพิชยาเนี่ยนะครับ

ก็เลยเป็นอุปสรรคบ้างนะครับ
เพราะว่าล่าสุดนี้นะฮะแฟนเพจใต้เตียงดารา
มาอีกแล้วครับแหล่งข่าวของเราเหรอครับ
มีโมเมนต์น่ารักนะครับแล้วคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอยู่เรื่อย
แถมพักหลังเนี่ยมีการกุ๊กกิ๊กนะฮะแล้วก็เมื่อตอนวันเกิดเนี่ยหนุ่มบอสก็ได้มีภาพน่ารัก

หมีเป่าเค้กแล้วก็แท็กหากับทางน้องแยมด้วย โดยเพจใต้เตียงดาราได้โพสต์ว่า แยมนางทาสชีมีรัก ว่า
ใหม่แล้วพี่ซันนี่ของฉันล่ะ อ่าแล้วพี่ซันนี่ ไม่และพี่ซันนี่ของฉันล่ะเพราะ รักเก่า
คุณซันนี่เคยมีข่าวกับคุณยามาก่อน
แล้วหนุ่มนางไม่ใช่ใครนะจ๊ะผู้เก่าของมินพี
ที่วาเลนไทยเพิ่งจะหวานออกสื่อไป

ก่อนจะลบรูปหมดไปแล้วก็มาจีบแยมแทน
นี่คุณบอสเป็นคนลบเป็นคนเศร้าอ๋อ

นั่นน่ะสิ เคยเห็นหน้าไหม มีรูปมีรูป มีรูปป่ะ ไฮโซบอส เอามาดูดิ
อยากจะเห็นหน้าไฮโซบอสหลายคนอาจจะ

เออเท่อะแบบว่าดูเวียดเวียดดีดู
นี่คือน้องแก ดูรองเท้ารองเท้าคุณบอสสิคะ